ในบอลนอกนะครับมาดูเรื่องราวของบอลไทยกันบ้าง

ล่าสุดครับสารวุฒิมาสุกหนึ่งในนักเตะทีมชาติไทย
ที่จะลงแข่งขันในชุดนี้นะครับ
ก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าตัวเองนั้นต้องการที่จะมีโอกาส
เป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในการลงแข่งขันในรายการนี้ครับ
สารวุฒิมาสุกนะครับเป็นนักเตะแนวรุกกึ่งปีกกึ่งกองหน้า

ที่จะแข่งขันในวันที่ สาม และ ห้า มิถุนายนนี้ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน
ตัวเองหวังว่าจะได้รับโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในการลงสนามบ้าง
จากโค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมือง
ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับแท็กติกในแต่ละนัดว่า
ตัวเองนั้นจะเหมาะสมกับการเล่นในแต่ละนัดมากน้อยแค่ไหนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยแล้วมันอยู่ขึ้นกับการวางแท็กติกของโค้ชครับผมไม่ว่าผมส่วนตัวผมเองเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนผมก็ภูมิใจในการรับ
ทีมชาติครับผมก็อยากจะเชิญชวนแฟนบอลชาวไทยทุกคนที่อยากจะเข้ามาชมในสนามเอง
หรือว่าเชียร์อยู่ทางบ้านก็อยากให้มาให้กำลังใจนักฟุตบอลทีมชาติไทยเราเยอะ
เพราะว่าเราก็เตรียมทีมในการที่จะเล่นฟุตบอลโลกด้วย
สราวุธนี่ถือว่าเป็นนักเตะที่ส่วนใหญ่ซิโก้จะจับลงไปเป็นตัวสำรองแล้วก็ลงมาเป็นโจ๊กเกอร์ให้กับทีมชาติไทยในหลายๆนัดนะครับ
มาคิงครับครั้งนี้เขาก็หวังว่าจะลงเล่นเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงบ้างนะครับ
สำหรับทีมชาติไทยเคยคว้าแชมป์รายการนี้ครั้งล่าสุดเมื่อปี สองพันเจ็ด
วันที่ สาม มิถุนายนทีมชาติไทยพบกับซีเรียนะครับ

โดยผู้ชนะครับจะตัดสินแชมป์ในวันที่ ห้า มิถุนายน
และทั้งนี้ทั้งนั้นขอเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับ
ตามลุ้นตามเชียร์ทีมชาติไทยด้วยการติด
แฮชแท็กแชมป์เพื่อพ่อผ่านเฟซบุ๊คทวิตเตอร์
หรือว่าอินสตราแกรมได้นะครับ